ชาวบ้านร้องเรียนว่าเจอผู้ชายแต่งเอาแต่งกายคล้ายพระก่อน

นักข่าวก็บอกชาวบ้านบอก
นักข่าวไปดูหน่อยดิ
ท่าแปลกกลิ่นแปลก
ไปดูปั๊บเห็นจะเลย
ไม่รู้ว่ายก ขวดอะไรขึ้นมาดื่ม

ดิอะ เผื่อจมูกดี กินเหล้าเนี่ย

หยิบมาดมนิดนึง
แต่ว่าผู้สันทัศน์กรณี
ที่นั่งอยู่เมื่อสักครู่เขาบอกว่าใช่
ต่อให้มันใสจางแต่มันก็น่าจะใช่
มันจะมีน้ำอย่างอื่นที่เป็นกลิ่นนี้ไหม มันก็ไม่น่ามีเออ เออ

นี่แหละครับผู้ชายคนนี้เอาเอาเป็นว่าเริ่มเรื่อง
ขออนุญาตให้เกียรติก่อน แต่งกายคล้ายพระก็แล้วกันนะขี่รถพ่วงข้างมือก็ถือขวดขึ้นมากระดกพอดีเลยแม่ช่างนะ ครับ
นักข่าวก็ท่านครับท่านครับ นะครับจอดรถคุยกันหน่อยได้ไหมครับ นมัสการพระคุณเจ้าคือชาวบ้านก็สงสัยว่าท่านเป็นพระจริงไหม
โอ้โหท่านบอกว่า พระจริงสิโยมทำไมถามแบบนี้ไม่ให้เกียรติกันเลยแล้วก็ยื่นขวด น่ะน้ำใสๆน่ะให้นักข่าวอ้าวลองดูลองดู
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตากฟ้าครับนครสวรรค์ครับ

จากที่ตอนแรกนะครับไปเจอผู้ชายคนดังกล่าวอยู่สภาพคล้ายนะคล้ายคล้าย
คล้ายคนเมาจอดรถพ่วงข้างนอนหลับอยู่ริมถนนนะครับ
นี่ฮะนี่ฮะในสภาพนี้เลยในสภาพนี้เลยนะครับ
อยู่หน้าตลาดเกษตรชัย
พอนักข่าวนะครับจะไปตรวจสอบก็พบว่านะเอ้า คนนี้นี่ท่านนี้นี่รูปนี้นี่
เอาเอาสัพพนามอย่างนี้ไปก่อนนะขี่รถพ่วงข้างมาพอดีเลยเข้าไปคุย
ก็ทราบชื่อว่าพระวิเชียนอายุห้าสิบเจ็ดปีก็เป็นพระบวชใหม่ครับ
ที่วัดมหาโพเหนือเก้าเลี้ยวนครสวรรค์
ขี่รถนะครับมาจากอุดรธานีจะกลับวัด
ยืนยันว่าน้ำในขวดน้ำเปล่า
โอ้โหนักข่าวไม่เชื่อดื่มไม่เชื่อดม
ก็ขี่รถมาถึงตลาดมันค่ำแล้วเนี่ย
จอดพักพอเช้าก็เดินทางต่อนี่ฉันจะกลับวัดเนี่ยนักข่าว
โซดาก็ได้นะอาจจะผสมโซดาให้มันเจือจางก็ได้นะ
ไม่ใช่พอถามย้ำว่าท่านถามถามจริงนะ

อย่างนั้นถ้าพระจริงต้องมีใบสุทธินะ
ท่านก็เลยยื่นให้ดูเลยไม่ใช่ใบสุทธิ

แต่บอกว่าถ้าไม่เชื่อไปตรวจสอบ

ไปตรวจสอบกับคณะสงฆ์จังหวัดสินักข่าว

จากนั้นนักข่าวก็อย่างนั้นจะแยกย้าย

จับมือปั๊บนักข่าวเดี๋ยวค่อยไปสิ

คือถ้าถ้าอัตมากลับเลยเนี่ยน่าจะไม่ถึงวัด

มัน ไกลน้ำมัน ในถัง มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันจะไม่พอ อันนี้ คือส่วนที่ ช่วยนะไม่ เกี่ยวกัน อ๋อ
จะถวายหน่อยได้ไหมล่ะ จะถวาย
นักข่าวก็ใจดีนักข่าวก็ถวายนะครับ
ผมใช้คำถวายก่อนก็แล้วกันนะถวายเงินให้พระท่านไป
จากนั้นนักข่าวก็วิญญาณนักข่าวนะก็ต้อง
อะไรนะซึ่งต้องพิสูจน์ อ่า ครับ

ตอนต้นข่าวพี่บอกว่าช่วงต้นขออนุญาต
อะไรนะ ขออนุญาตเรียกแบบนี้ก่อน
เรียกแบบนี้ก่อน แล้วปลายข่าวล่ะ
เอาเลขาพระเลขามาดูดิเอามาช่วยกันดูดิ

จะได้ชัด สองสี่หกแปดแปดตานั้นน่ะ อ่านะครับ ค่ะ
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่พระลูกวัดแน่นอน
แล้วท่านจะทำยังไงล่ะท่านเจ้าวาด

หนึ่งไม่ใช่แล้วไม่ใช่คือไม่ใช่พระลูกวัดนี้
ไอ้จะไม่ใช่ต่อไปเนี่ยคือไม่ใช่พระหรือเปล่า
เพราะว่าไม่มีใบสุทธินะครับ แต่เหล้าเนี่ยน่าจะใช่
ก็ชาวบ้านเขาว่าใช่เออไอ้เราก็ไม่ได้ชิมเอง
กลิ่นมันใช่ ไม่ใช่เอามาเดี๋ยวจะ เสียสละ ชิมให้ จะดม
เสียสละ ก็ดมก่อน อ่าดมก่อนไม่เราเราเรา เออ เออ
พิสูจน์ไงเราเป็นนักข่าวเราก็ต้องดูว่ามันใช่หรือไม่ใช่